มาดูเรื่องราวของหนูน้อยคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเด็กหญิงอายุสองขวบนะฮะปรากฏว่าไปโรงเรียน
ค่ะอ่าวันนี้ก็เป็นวันไหว้ครูกันนะครับ
แล้วพอพี่สาวเขาไปเจอเนี่ยโอ้โห น้องถูกทำร้าย
สภาพเป็นแบบนี้ฮะโอ้โหคือบาดแผลเต็มใบหน้า
ปูดบวมเขียวช้ำ ตาข้างซ้ายนี่ปิดเลยนะครับ
วมจนปิดเลยมีรอยบาดแผลทั่วร่างกายนะฮะ
ครูไปไหนหมดทำไมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เด็กสองขวบทำกันถึงขนาดนี้เลย
ร้องเรียนที่ไหนได้บ้างออกมารับผิดชอบบ้าง
เหตุเกิดขึ้นภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหนองบุญมาก
จังหวัดนครราชศรีมา พอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป
โอ้โหคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันมาก
เพราะว่าเห็นสภาพเด็กแล้วแบบน่าสงสารมากนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังผู้โพสต์นะครับ
ทำให้ทราบว่าผู้โพสต์คือพี่สาวของเด็กคนนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าวันนี้ครูได้โทรศัพท์มาหาพ่อของเด็ก
ให้มาที่โรงพยาบาลบอกว่าเด็กได้รับอุบัติเหตุ
แต่พอมาถึงเนี่ยนะเห็นสภาพของน้องแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่แล้วสอบถามครู
ครูบอกว่าตอนที่เกิดเหตุครูให้เด็กอยู่ในห้องกันตามลำพัง

ตอนนั้นครูออกไปทำพิธีรับพานไหว้ครูด้านนอกห้อง
ก็ไปสักประมาณสิบถึงยี่สิบนาที

อ้าวน้องถูกทำร้ายแล้ว
โดยเพื่อนร่วมห้องวัยเดียวกัน

เด็กบอกว่าใช้ไม้หนามาตีกัน
แล้วก็เอาปากกาเนี่ยทิ้มกัน

ล่อยให้ คือวันนี้เป็นวันไหว้ครูแล้วครูปล่อยให้ เด็กกันอยู่ในห้องเออ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วครูออกไปไหว้ครูแบบนี้ค่ะ พอตอนเย็นครูปล่อย ให้เด็กอยู่ ในห้องตามลำพัง
เหรอคะ แล้วครู ออกไปไหว้ ครู ใช่ค่ะ ตอนเย็นก็มาใช่ค่ะแล้วตอนเย็นก็มาพูดแบบอีกอย่างว่า สงสัยเด็กหลับแล้วอีกคนนึงมาตีแบบนี้ ค่ะ ก็ อ๋อให้พี่โตโต ไหว้
ยังไม่ได้ข้อมูลที่แน่ชัดว่ายังไง

ไหมคะว่าเด็กคนที่มาตีนี่เขาอายุเท่าไหร่ยังไง
เด็กคนที่ มาตี อายุสองขวบเหรอคะสองขวบ
ใช่ค่ะ อืมเขา

เราเราได้ถามเด็กไหมว่าว่ามันเป็นยังไง
ทางพ่อตอนที่ไปเจอน้องเนี่ยค่ะ
น้องเขาเป็นยังไงเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหม

แบบ ชื่อคนก็จำได้แต่ว่าไม่เล่าเรื่องอะไรคือแบบอืม
น้องยังไม่รู้เรื่องค่ะ คือกำลังหัดพูดอะค่ะ
ครูเขาก็บอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรเห็นแค่มาคุยคุยแล้วก็ไป

ไม่ได้บอกแม่อะไร ก็คือไม่
ไม่ได้บอกคือหมายถึงว่าเขาก็ยังพูดไม่ไม่รู้เรื่องเหมือนกันใช่ไหม
ขวบเหมือนกันค่ะแต่เขาตัวแค่ตัวอ้วนตัวใหญ่กว่า อ๋อ
แต่เขาตัวใหญ่กว่าน้องก็เลยอาจจะแบบ มีแรงมากกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ

แล้วทางน้องที่มาทำร้ายเนี่ยค่ะเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ

เป็นผู้ผู้หญิงเหมือนกันค่ะแต่ตัวเล็กนิดเดียว อ๋อคือน้องเราเป็นผู้หญิงแต่ตัวเล็กกว่า อื ม ค่ะ ตัวเล็กนิดนึง ก็
เด็กก็อยู่ในวัยเนอร์เซอรี่เตรียมอนุบาลนะครับแค่สองขวบนะครับ
เด็กหญิงคนนี้คือน้องนาเนียนะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลหนองบุญมากนะครับ
ญาติญาติพี่น้องก็มาต้องต้องมาดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าล่าสุดเนี่ยน้องเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ไหนหนูเจ็บตรงไหน

หนูเจ็บเลยเดี๋ยวพาไป เยี่ยม
เงียบเงียบเงียบ เป็ดหรือพ่อ

ไปไหน เรียกพ่อสิ พ่อ พ่อครับพ่อ
พ่อ มา พ่อ แม่ คือเก เก้า เคน เก้าเรียกเก้าเดี๋ยวเก้า
คือก็เนี่ยฮะอาการก็เป็นแบบนี้ไม่ถึงขั้นนอนฟุบแล้ว
แต่ว่าก็ยังเสี่ยงกับอาการสมองบวมอยู่ต้องรอการสแกนสมอง
ดูอาการอย่างใกล้ชิด ญาติเขาก็เลยติดใจว่า
ถ้าเด็กทำกันเองเนี่ยมันจะเป็นขนาดนี้เลยเหรอ

หรือถ้าอย่างนั้นใครจะทำในเมื่ออยู่ในโรงเรียน
ครูบอกว่าครูออกไปรับผ่านพิธีไหว้ครูวันนี้
ออกไปแค่ประมาณสิบถึงยี่สิบนาที
กลับมาเนี่ยเด็กก็เป็นแบบนี้กันแล้วเพราะว่าเขาทำร้ายกันเอง

ใช่แล้วอาการจะหนักได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
แล้วช่วงเวลาที่ครูไม่อยู่ถ้ามันสั้นขนาดนั้นจริงจริงอะ
ก็แจ้งความไว้ที่สพนบุญมากแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่าได้เรียกครูมาให้ปากคำแล้วแต่ว่าครูยังไม่มาพบ
แล้วก็ยังไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ อืม
สงสารมากนะยังเด็กมากอืม